เหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันน่าสะเทือนใจมาก
โดยเฉพาะสำหรับเด็กคนหนึ่งนะที่อายุเก้าขวบนะ
ที่ตอนนี้เขาได้ยินข่าวสารว่าแม่ของเขาเนี่ย พา คนไปฆ่าพ่อ
เพราะว่าแม่เนี่ยเลิกกับพ่อแล้วแม่ไปมีสามีใหม่
เดี๋ยวท่านรอดูภาพนะตอนที่ลูกเขาถามแม่
แต่ดูเหตุการณ์นี้ก่อนเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในห้องพักชั้นสองของบ้านเอื้ออาทร๑
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้ครับ
ธันวาคมที่ผ่านมานะครับผู้ตายชื่อนายนัทพงศ์พุ่มเปียอายุยี่สิบหกปีนะครับ
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปนะฮะแทงจนเสียชีวิตนะครับ
ถ้าตรวจสอบจากร่างกายแล้วเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงที่คอด้านซ้ายสองแผลนะครับ
แล้วใกล้ใกล้ศพก็มีมีดทำครัวตกอยู่หนึ่งเล่ม เพื่อนของผู้ตายนะ
เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วขอยืนยันว่าคนก่อเหตุคือนายวีรพงศ์สถิตธรรมศาล
มีฉายาว่ายุ่นบางแคอายุสามสิบสองปี เป็นสามีใหม่ ของอดีตภรรยาของนายนัทพงศ์ผู้ตาย
ภรรยาชื่อนางอุมาพรชื่อเล่นชื่อเจนนามสกุลนวลเอี่ยมนะ
มากับผู้ชายอีกคนนึง ที่ ไม่รู้ชื่อตอนนั้นเพื่อนเขาไม่รู้ชื่อ
แต่ว่าตอนนี้รู้แล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกนะสามคนนี้มาเคาะเรียกให้นายนัทพงศ์เปิดประตู
ในวันเกิดเหตุนะครับ มีกราฟิกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราทำให้ดู
แล้วเดี๋ยวให้ดูวงจรปิดอีกทีหนึ่งอ่ากราฟิกเนี่ยนะตามคำบอกเล่าของเพื่อนผู้ตายบอกว่า
นายวิรพงศ์สามีใหม่ของนางอุมาพรนะครับพอเข้ามาถึงห้องก็มีปากเสียงชกต่อย
นายนัทพงศ์ผู้ตายผู้ชายที่มาด้วยอีกคนนึงใช้มีดเอามาจี้ที่คอนายนัทพงศ์
ค่ะ แต่ว่านายยุ่นบางแคร์เนี่ยบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวจัดการเองไม่ต้องมายุ่ง
ส่วนนางอุมาพรยืนรออยู่ด้านนอก แล้วนายยุ่นบางแคก็ใช้มีดเนี่ยแทงเข้าที่ คอของนายนัทพงศ์
จนเสียชีวิตคือแบบล้มแน่นิ่งลงไปทั้งยืนแล้วก็เสียชีวิตไปเลยนะครับ
แล้วทั้งสามคนก็คือ สามีใหม่ นางอุมาพรอดีตภรรยาแล้วก็เพื่อนที่มาด้วย
ก็พากันวิ่งออกจากห้องพัก ที่ชั้นสองบ้านเอื้ออาทรหนึ่งที่บางบัวทองนนทบุรีออกไป
มีหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ได้มานะครับทุกผู้ชมครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จุดป้อมรักษาความปลอดภัยทางเข้าออกนี่ฮะของห้องพักเอื้ออาทรที่เกิดเหตุเนี่ย
ตีสี่หนึ่งธันวาคม นี่ฮะ ใช่ค่ะ อันนี้ขาไปขาเข้า
จะเห็นว่ามีผู้ที่ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันสามคนนะครับนั่งซ้อนสามกันมาเลย
ขี่มาหานายนัทพงศ์ผู้ตายนะครับโดยมีนายยุ่นบางแคร์
ส่วนอดีตภรรยาของผู้ตายชื่อนางอุมาพรหรือว่าเจนนั่งหลังสุด
ทั้งหมดเลี้ยวรถเข้ามาผ่านกล้องวงจรปิดของป้อมรอปภแล้วพอสี่นาฬิกาเก้านาทีทั้งสามคนเดี๋ยวท่านคอยดูนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์กลับออกไปนะครับอันนี้ตอนที่เดินขึ้นไปเห็นไหม เขาจะมีเดินเข้าไปด้วยนะครับ
แล้วก็จะเดินกลับออกมาแล้วขี่จักรยานยนต์กลับออกไป เข้ามาเนี่ยคือสี่นาฬิกา
ออกไปคือสี่นาฬิกาเก้านาที ใช่ค่ะใช้เวลาก่อเหตุเก้านาทีอะค่ะ เก้านาทีเท่านั้นเองนี่ตอนออกนะฮะ ค่ะ
เข้าไปถึงที่ห้องแทงเขาตายเลย แล้วเดินออกมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อันนี้ฮะอันนี้ตอนออกไปสี่นาฬิกาเก้านาทีสามคนนะครับ
ชุดสืบสวนภูทรภาคหนึ่งตอนนี้ล่าสุดนะครับ
จับได้สองแล้วนะครับคือนายวีรพงศ์หรือว่านายยุ่นบางแคร์
กับนางอุมาพรที่เป็นอดีตภรรยาผู้ตาย
จับได้ในกรุงเทพแถวฝั่งทน
ส่วนอีกคนนึงที่มาด้วยชื่อนายนัทนะฮะ
ในนัทเนี่ย ตามรายงานคือจับได้ที่ชนบุรีนะครับ
กำลังนำตัวเข้ากรุงเทพอยู่นี่ฮะผู้ต้องหาที่จับได้
นายวิรพงศ์กับนางอุมาพรนะครับ
จากการสอบปากคำนะครับนายวิรพงศ์เบื้องต้นปฏิเสธนะฮะ
คือเขาบอกว่าเขาไปแต่เขาไม่ได้แทง
คนที่แทงอะคือในนัท ที่จับได้ที่ชนบุรี ถูกต้อง โบยให้เพื่อน
นี่คือนายวิรพงศ์กับนางอุมาพรนะครับ
บอกว่าในนัทเนี่ยที่มาด้วยกันเป็นคนลงมือแทงนายนัทพงศ์จนเสียชีวิต
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งสืบสวนอยู่นะครับเพื่อที่จะเอาให้ละเอียด
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตำรวจเตรียมจะนำตัว ไปขยายผลไปสอบปากคำ
นะครับ เดี๋ยวคงสอบทั้งคืน ส่วนบ่ายพรุ่งนี้มีรายงานว่า
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งจะแถลงรายละเอียดคดีอีกครั้งหนึ่ง
แต่ถ้าดูจากประวัติของนายยุ่นบางแคร์เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสามีใหม่ของนางอุมาพร
เคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดในพื้นที่นนทบุรีมาแล้ว
แล้วก็พ้นโทษออกมานี่ครับแล้วก็มาก่อคดีล่าสุดก็คือคดีนี้
ค่ะแล้วก็ตามรายงานเบื้องต้นนะคะก็คือสามีเก่าที่ถูกฆ่าตาย
กับสามีใหม่ที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยค่ะเขาเป็นเพื่อนกันเขาสนิทกัน
คาดว่าทะเลาะกันไม่พอใจกันก็เรื่องตัวผู้หญิงคนนี้แหละ
วันนี้ค่ะคุณนฤทธิบุญนิ่มเดินทางไปที่วัดวิมุตยารามนะคะ
นักข่าวของเราไปที่วัดนี้เพราะว่าวัดนี้เป็นสถานที่จัดงานศพของนายนัทพงศ์
ก็มีญาติมีคนใกล้ชิด มาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากนะคะ
แม่ของผู้ตายก็คุยกับทีมข่าวของเราค่ะ
คุณแม่ดวงใจเล็กเลิศอายุห้าสิบสามปี
คุณแม่เนี่ยโอ้โหคุยไปน้ำตาไหลไป
แม่บอกหัวใจแทบสลายที่รู้ว่าลูกถูกแทงตาย
เรื่องนี้แม่ของผู้ตายบอกว่าฝ่ายหญิงน่าจะรู้เห็นเป็นใจ
เป็นไปไม่ได้ที่ฝ่ายหญิงไม่รู้เรื่อง
เพราะกล้องวงจรปิดมันเห็นชัดว่าฝ่ายหญิงเป็นคนพาสามีใหม่

แม่บอกว่าไม่อยากให้ลูกตายฟรีนะคะ
คนที่ฆ่าลูกต้องได้รับโทษให้ถึงที่สุดค่ะ
สาวแม่โทรมาบอกว่าใจทำใจดีนะนัทโดนแทง
แม่ก็ถามว่าเขาโดนแทงที่ไหนเขาบอกว่าที่ห้อง
แม่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาตายแม่บอกโอเคเดี๋ยวแม่จะรีบไป
ทำใจไม่ได้เลยมันไวมากอะไรมาทำไมมันมีอะไร
มึงจะต้องมาทำลูกกูแบบนี้ สงสารลูกค่ะ สงสารลูกมาก

ไม่เคยคิดแบบนี้เลยไม่คิดว่าลูกเราจะต้องมาตายแบบนี้
กลัวลูกแม่จะต้องตายฟรี
ถ้าจับได้แม่ดีใจมากและญาติของแม่ก็ดีใจมาก

ด้านพี่สาวของผู้ตายค่ะนางสาววริศรายังจันทร์หรือนุ้ยอายุสามสิบห้าปี
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะ

นางอุมาพรแฟนเก่าของผู้ตายที่ตามภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นเลยว่าเดินเข้าไปข้างในบ้านแล้วก็ออกมาเนี่ยค่ะครับ
ทำเป็นเฟซบุ๊กไปถามพี่สาวของผู้ตายนะอ๋อเลยฮะ
ว่านัทธพงศ์ตายแล้วเหรอ ใครทำถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยได้ไหม
นี่ไงนี่ว่าตายจริงเนี่ยแชทไปผ่านทางเฟซบุ๊กอะ
มาพรนี่คือชื่อเจนเนี่ยที่แชทมา พี่สาวของผู้ตายเลยตอบว่า
ก็เห็นมากับตาแล้วจะถามทำไมอะ อ่าตอบกลับอย่างนี้เลยเหรอ ใช่
ตอนนั้นเธอสงสัยไม่รู้ไหมว่าเขาเห็นกล้องวงจรปิดอะไรกันหมดแล้ว นั่นน่ะสิคือกล้องวงจรปิดมันชัดไง
พี่สาวของผู้ตายก็เลยบอกว่าก็นางอุมาพรนี่แหละมีส่วนรู้เห็นอยู่แล้ว
มีส่วนรู้เห็นทุกอย่างส่งข้อความมาแบบนี้ทำไมอะ
ทำเหมือนตัวเองไม่รู้เรื่องอะค่ะอืมส่วนสาเหตุเนี่ยนะคะ
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าเชื่อว่ามันมีเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องของความหึงหวงอะนะ
ไม่ใช่แค่เอออ้างว่ามาทวงเงินอะไรแบบเนี้ยแล้วก็บอกว่าไม่คิดเลยนะ
ว่านางอุมาพรเนี่ยคนที่เคยอยู่กินกันมาสิบกว่าปีอะ
มีลูกด้วยกันกับผู้ตายถึงจะกล้ามาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
เขาส่งส่งมาทำนองบอกบอกเราว่านัทตายแล้ว เราก็เออตายแล้ว
เพราะนั่นมันก็ถามว่าเอาไว้ที่ไหนส่งรูปให้ดูหน่อย
เหมือนไม่เชื่อว่าตายจริงอะไรอย่างนี้
อยากให้แน่ใจหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คำพูดที่เขาคุยกับเราตอนนั้นอะ
ไม่ใช่เจนไม่ใช่เจนคุย อืมเพราะว่า ปกติไม่ใช่คุยแบบเนี้ย
เราก็ตอบเราก็ตอบไปก็มาเห็นเองแล้วก็มาเห็นกับตาเองแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่รู้เรื่องอะไรคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนแรกก็แบบว่าก็คิดว่าโกหกอยู่แล้วในเมื่อก็มา
ก็เรารู้เรื่องเราคือเรารู้เรื่องแล้วเออแต่คือเราก็แบบอืม
ตามนั้นคือก็ตามเขาไป คือพี่สาวของผู้ตายเนี่ยเชื่อว่าคนที่ใช้แม
เฟซบุ๊กของเจนอุมาพร อดีตภรรยาของน้องชายทักมาถามเนี่ย
ต้องเป็นนายุ่นที่เป็นสามีใหม่ทำเป็นมาถามเหมือนกับถามข่าวว่า
เขารู้กันหรือยังเขารู้ความเคลื่อนไหวอะไรของเรายังไงไหม
สุดท้ายแล้วนายยุ่นกับนางอุมาพรตอนนี้ถูกจับได้แล้วนะฮะ
อีกคนนึงที่ไปด้วยกันก็ถูกจับได้แล้วเนี่ยฮะระหว่างที่คุณนฤทธบุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวของเรากำลังคุยกับพี่สาวของผู้ตายอยู่นะ คือผู้ตายกับนางอุมาพรเนี่ย
ที่เป็นอดีตภรรยาเขามีลูกชายเก้าขวบ ลูกชายคนหนึ่งใช่ค่ะ
อุมาพรที่ถูกจับแล้วตำรวจกำลังจะเอาตัวเข้าห้องขัง
เดี๋ยวเขาต้องริบหมด โทรศัพท์มือถือทรัพย์สินอะไรต่างนานาเนี่ย
โทรมาหาพี่สาวผู้ตาย บอกว่าขอคุยกับลูกชายหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าห้องขังแล้วก็เลยขอคุยกับลูกชายหน่อย
แล้วรู้ไหมว่าลูกชายวัยเก้าขวบเนี่ยถามแม่ว่าอะไร ค่ะ
น้องคนนี้นะฮะ ถามแม่ว่า แม่พาคนอื่นมาฆ่าพ่อทำไม อืม
ส่วนฝ่ายแม่เนี่ยบอกว่า แม่ไม่รู้เรื่องอย่าไปเชื่อตามข่าว
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าเนี่ยในยุ่นเนี่ยที่เป็นสามีใหม่ของเธอเนี่ย
ก็ไม่ได้แทงพ่อนะอ่าแต่เป็นในนัทเพื่อนของนายยุ่นเนี่ย

เพราะว่ามาทวงโทรศัพท์คืนจากพ่อ แล้วก็บอกกับลูกว่า
แม่รักหนูมากนะ เป็นผู้ชายอย่าร้องไห้ นี่ ค่ะ

ต้องไปพาไป พายุ่นไปหนูรู้หมดแล้วแม่เจน หนูรู้ รักครับ รักแม่บ้าง แม่เจนรักหนูนะ ครับ ร้องไห้แล้วเป็นผู้ชายหรือเปล่า ครับ พูดมันก็ช้ามันก็ช้าไปแล้วว่ะ แล้วมันมีท้าทายท้าอะไรในชงใน เออมันก็ไอ้น้ำชอบท้าอยู่แล้ว เอออันนั้นอะเข้าใจ นั่นแหละยิ่งรู้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นยิ่งไม่น่าจะพามา

เธอไม่ได้ลงมืออะไรอยู่แล้วแหละเธอไปด้วย
แต่ว่าเธอก็เหมือนพูดเหมือนนายยุ่นบอกว่านายยุ่นก็บอกว่าเขาไม่ได้แทง
เพราะว่าที่ชนบุรีเขาคุมตัวได้กำลังเอาเข้ามาที่บางบัวทองอยู่นะครับ
ตำรวจสพบังบัวทองบอกว่าตอนนี้นายยุ่นกับนางอุมาพรเนี่ย

ส่วนในนัทที่ไปด้วยกันอีกคนนึงจับได้ที่ชนบุรีนะ
กำลังนำตัวมาสพบางบัวทองนะครับ
คาดว่าพรุ่งนี้คงจะมีรายละเอียดออกมานะครับ
ว่าตกลงแล้วพฤติกรรมของทั้งสามคน
ใครทำอะไรยังไงใครสารภาพว่ายังไงกันบ้าง